ที่พ่อเอ๊ะระเบียบวาธศิลป์กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
พูดถึงวงระเบียบวาธศิลป์เนี่ยนะตอนนี้นี่บอกเลยนะว่าเป็นวงที่กำลังมาแรงคิวยาว
ยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะซึ่งจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
ระเบียบวัฒนศิลป์เขาก็ครองใจแฟนแฟนมาแล้วเกือบหกสิบปี ล่าสุดค่ะ
ทางพ่อเอ๊ะเนี่ยบอกกับน้องรถเบนท์ว่าฤดูการหน้าวงของพ่อเนี่ยจะครบหกสิบปีที่เดินบนเส้นทางเสียงเพลงแล้วนะ
ค่ะ ซึ่งพ่อเอ๊ะเนี่ยเขายังบอกด้วยนะคะว่าภูมิใจมากกับวงของพ่อ
และจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดแรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี ทุกๆคน
รวมไปถึงเจ้าภาพที่จ้างงานด้วยปากหวานนะคะซึ่งวงระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยครบรอบหกสิบปีทั้งที
เอ๊ก็บอกว่าตั้งใจจะทำโชว์ทำการแสดงออกมาให้ดีที่สุด
ให้สมกับที่พ่อเอ๊ะเนี่ยเขาสร้างมารวมถึงเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี อย่างแน่นอน
บอกเลยนะคะว่าไม่ควรพลาดอีกหนึ่งประเด็นจำกันได้ไหม
ก่อนหน้านี้ที่พระเอกหมอรำของวงอย่างหนุ่มท็อปนารากรเขาออกจากวงไป
กลายเป็นข่าวใหญ่โตในวงการหมอลำล่าสุดเขาก็กลับเข้ามาในวงการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยพ่อเอ๊บอกว่าคงเป็นเพราะบุญแหละที่ทำร่วมกันมา
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของพ่อเอ๊ะกันหน่อยค่ะ
นี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราว่าเราเราภาคภูมิใจตรงนี้
เพราะว่าคือเราเราอยู่ด้วยคุณภาพจริง
เพราะว่าถามว่าเรื่องโซเชียลเราเก่งไหมเราไม่ได้เก่งโซเชียล
แต่คือที่เราอยู่ได้เพราะว่าแฟนคลับเพราะว่าคนที่รักเรา
เขาช่วยกระจายช่วยแชร์ช่วยเชียร์เราเอง
ฤดูกาลนั้นก็ครบหกสิบปีแล้วก็จะเป็นฤดูกาลที่เราจะ
ตั้งใจที่จะทำโชว์ออกมาให้มันยิ่งใหญ่สมกับ หกสิบ ปีที่คุณพ่อสร้างมา
ก็คิดว่าจะทำเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราก็รอ
เราก็รอดูเหมือนกันว่าหกสิบปีนั้นมันต้องยิ่งใหญ่ หกสิบมันต้องยิ่งใหญ่
แต่จะยิ่งใหญ่แบบไหนนั้นก็ให้พี่น้องให้แฟนคลับแฟนเพลง
คอยติดตามเป็นระยะเป็นระยะเป็นระยะไป